เอาคุณผู้ชมมาช่วยตามหาคนร้ายกันหน่อยนะคะ
ลักษณะคือเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีค่ะ

ซึ่งรถจักรยานยนต์พังอยู่ข้างทางแบบนี้

คือลักษณะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์เขาเนี่ย

เกียร์พังและหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็มาแนะนำต่าง

ครอบครัวนี้ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวจุรีรัฐ

มาทำธุระในอำเภอเหนือคลอง

แล้วก็เลยจอดแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยจริงค่ะ

ทำทีเอาเกียร์มาต่อให้ต่าง

ทั้งสามคนก็ยืนรอดูเหตุการณ์
คือหวังแหละหวังว่าจะให้พี่คนนี้ช่วย

เดินหายไปตรงริมถนนฝั่งนู้น
และกลับมาอีกทีพร้อมเครื่องตัดย่า

ลักษณะเหมือนไปเอาของมาเดี๋ยวจะกลับมาช่วยอย่างจริงจัง

เอาเครื่องตัดย่ามาเนี่ยเขาบอกว่าเอาเอา
อย่างนี้พี่ฝากเครื่องตัดย่าไว้

เดี๋ยวพี่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านซ่อมให้
ให้ช่างเขาดูซิว่ามันซ่อมยังไง

ทำธุระเสร็จแล้วรออย่างเดียวรอรถจักรยานยนต์
รอแล้วรอเล่าผ่านไปสองชั่วโมง

นานจนแน่ใจแล้วว่ารถจักรยานยนต์ไม่กลับมาค่ะ
ถูกโกงถูกหลอกแน่นอน
โทรศัพท์กลับไปหาพ่อค่ะ

เพราะเธอเคยดูข่าวเยอะไง
แถวนี้มันมีกล้องวงจรปิดไหมมันเป็นร้านค้าพอดี
มีพอดีมีสองมุมเลยจับภาพได้อย่างชัดเจน
พ่อตัวเธอเอารถขออภัยนะคะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณพ่อชื่อคุณพ่อโดนเหม
บอกว่าขอร้องเถอะผู้ก่อเหตุเอารถมาคืนเถอะ
ตอนนี้ตัวเองกับลูกสาวลำบากมาก
ปกติมีรถอยู่คันนี้คันเดียว
จะออกไปไหนมาไหนไปทำงงทำงาน
ใช้คันนี้คันเดียว
และตอนนี้ก็ไม่มีเงินซื้อคันใหม่ด้วย
จะไปไหนก็ต้องไปหยิบยืมเพื่อนบ้าน
เขาสัญญานะคะหากผู้ก่อเหตุเอารถมาคืน

พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุวพิษภูมิ

เปิดเผยว่าทันทีที่รับแจ้งความเห็นใจผู้เสียหายมาก
เพราะผู้เสียหายไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่นะคะ
จำเป็นต้องใช้รถในการทำมาหากิน
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้าย
แล้วได้เบาะแสแล้วด้วยเป็นคนในพื้นที่ค่ะ

ส่วนเครื่องตัดย่าที่คนร้ายฝากไว้เนี่ยทิ้งไว้เนี่ย
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นของคนร้ายเอง
อาจจะคิดอุบายอะไรได้ตอนนั้น
แล้วเดินแวบหายไปรับมุมกล้องไป
แล้วไปหยิบเครื่องตัดย่าใครมาก็ไม่รู้
ทำทีว่าเอามาวางไว้เป็นลักษณะเป็นตัวประกัน

ตำรวจก็ยังสงสัยอยู่นะคะ

แล้วก็ถามเขานะคะว่าสรุปแล้ว

นี่เครื่องตัดย่านี่ก็ยังเอามาเป็นตัวประกันก็ไม่ลงทุนเนอะ